น่าพูดถึงตรงนี้ตรงที่ว่าถนอมบริคุตเนี่ยนะครับ
ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันมีคดีลักษณะแบบนี้อีกแล้วนะครับ
โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมเนี่ยเป็นคนแจ้งความนะครับ
คือเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างยาวถ้าเป็นภาษาภาษากฎหมายเนี่ย
แต่สั้นก็คือว่าเหมือนกับบิ๊กออสนะครับนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยบอกว่า
เหมือนโดนทางคุณถนอมเนี่ยไปไปสร้างความไม่ปลอดภัยให้ นะครับอืม
แล้วเมื่อวานเนี่ยคุณถนอมก็เดินทางนะครับเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
ในฐานะผู้ต้องสงสัยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการต่อสู้กันต่อนะครับ
ชั้นอายการแล้วก็ชั้นศาลต่อซึ่งเบื้องต้นคุณถนอมเนี่ยก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
บอกว่าตัวเองไม่ได้จะไปวางระเบิดที่สมาคมกีฬาฟุตบอล
เพราะว่าทำงานที่การกีฬาทุกเช้าก็จะไปวิ่งอยู่แล้ว
คือมันน่าสังเกตตรงที่ว่ามันมีข่าวนี้ออกมาตอนที่มีข่าวล่าสุดตอนนี้ออกมาว่า
ข่าวว่าบังยีจะกลับมา
ก็จะมีอะไรแบบนี้แบบนี้ออกมา
ต้องค่อนข้างคัดกรองกันหน่อยนะครับ
ซึ่งรูปแบบการฝึกซ้อมเนี่ยเน้นเป็นหลักก็คือเรื่องของ
การดูรายละเอียดของเกม
อิริฟานดอเลาะนะครับซึ่งเป็นกองกลางคนสำคัญ
ว่าตัวริมเส้นเนี่ยต้องแยกซ้อมคนเดียว
ซึ่งเป็นนักเตะตัวหลักจากเกมอุ่นเครื่องในช่วงสองสามเกมที่ผ่านมา

ไหวหรือเปล่านะครับต้องดูแต่ไม่มีใครถอนตัวนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็ไปลุ้นกันนะครับว่าทีมไทยจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับในรอบแรก
ซึ่งจะเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับสองทุ่มสิบห้า
รายการนี้ก็คัดไปโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ